เป็นข่าวที่ท่านตามกันอยู่นะครับแล้วก็มีความคืบหน้าจากเมื่อคืนนี้

เรื่องของเสียท็อปหรือว่าในท็อปนะครับ
ส่วนข่าวสารอื่นเราตามให้เช่นเคยนะครับ

เป็นชื่อตามที่เรียกกันในข่าวสารต่างที่ออกมานะ
ซึ่งปรากฏว่าเมื่อวานนี้กลับเข้ามาที่ประเทศไทยทางสนามบินดอนเมือง
แล้วก็ถูกตำรวจสตมควบคุมตัวไว้นี่นะฮะ
เป็นการควบคุมตัวตามหมายจับของศาลในคดีค้างเก่า

เป็นคดีเช็คเด้ง ซึ่งความจริงศาลเนี่ยมีคำพิพากษาไปแล้วด้วย ให้จำคุกหกเดือน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้เวลาในการยื่นอุทธรณ์ไว้ด้วยนะคะแต่เสียท็อปคิดว่าจบเรื่องแล้ว
เพราะว่าไปเจรจาตกลงกับฝ่ายโจทย์ในการชดใช้ค่าเสียหาย
บอกว่าก็เอาโฉนดที่ดินไปวางเอาไว้แต่โฉนดที่ดินก็มีปัญหาไง
โฉนดที่ดินชื่อแม่เจ้าหนี้หรือว่าโจทย์เขาก็เอาไปโอนเป็นชื่อตัวเองไม่ได้
อันนั้นเป็นนามคำกล่าวอ้างของเขานะเขาคิดว่าคดีเขาจบแล้วเคลียร์แล้ว
แต่ว่าทางฝ่ายของผู้ฟ้องแล้วก็การพิจารณาชั้นศาลเนี่ย
ท่านเดินไปต่อจนศาลท่านมีคำพิพากษาจำคุกหกเดือน
ระหว่างทางที่ผ่านมาเนี่ยในท็อปก็ไปปรากฏข้อมูลข่าวสารล่าสุด
ก็คือเรื่องของหญิงสาวที่ไปแต่งงานด้วยที่บุรีรำ
แล้วก็มีเรื่องราวมาเยอะแยะไปหมดเลย
จนออกจากไทยไปฮ่องกงแล้วเมื่อคืนกลับมาไทยฮะ
นี่เป็นภาพที่ เจ้าหน้าที่สตมตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้าไป ควบคุมตัว
ห้าศูนย์ห้า เนี่ยนะเจ้าหน้าที่เจอตัวเขาแจ้งเลยว่า คุณมีหมายจับจากศาลแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ใช่ ค่ะ
เป็นข้อหากระทำความผิดฐานพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค
คดีเช็คเด้งอะนะครับ ก็เลยถูกควบคุมตัวนะครับ
แล้วเมื่อ กลางดึกเมื่อคืนนี้พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสตม.
ก็มาสอบปากคำ ผู้ต้องหานะครับแล้วก็มีการแถลงข่าวที่สนามบินดอนเมืองนะครับ
นี่ฮะ โอ้โห คือใครจะไปคิดหนึ่งคิดว่า เสียท็อปหรือนายท็อปจะกลับมา
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะกลับอยู่แล้วล่ะมาแถลงข่าวเรื่องราวทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่จะมานู่นประมาณสักหลังยี่สิบสองตุลาคม
ค่ะแต่เสียท็อปก็คุยกับนักข่าวตลอดนะคะ คุยทางไลน์อะค่ะ ครับ
ขนาดอยู่บนรถตู้ของตำรวจยังคุยไลน์กับนักข่าวของเราเลยนะคะ
ว่าอยู่บนรถตู้ของตำรวจแล้วเดี๋ยวตำรวจคุมตัวไปสอนอดอนเมือง
คือคุยกับนักข่าวตลอดแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนกับเขารู้ตัวอยู่แล้ว
ว่าเขาจะโดนจับเขาบอกแบบนี้นะว่าเขารู้ตัวว่าเขาจะโดนจับ
แต่เขามั่นใจว่าเขาสู้คดีได้ นี่ฮะอันนี้ตอนที่จะนำตัวไป คุมขัง
ไว้ที่สอนอดอนเมืองช่วงระหว่างคืน ใช่ไหม เพราะว่าต้องรอเช้าวัน ใช่ ค่ะ
เขายังยิ้มแย้มอยู่นะคะผู้สื่อข่าวบอกครับ

สตมคุมในท็อปนะฮะ
ไปที่สอนอดอนเมืองนะครับ
ก็ได้บอกกับสื่อมวลชนเล็กน้อยนะครับ
โดยเฉพาะกรณีที่มีฝ่ายอดีตเจ้าสาว
ที่ชื่อดารินหญิงสาวชาวบุรีลำ
ที่บอกว่าเธอถูกหลอกให้แต่งงาน

ตัวเขาเองต่างหากที่เป็นฝ่ายถูกหลอกให้แต่งงาน
แล้ววันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าจะถูกจับนะ
แต่ก็มั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
เขา สามารถที่จะสู้คดีได้เนี่ย
ลองฟังดูนะฮะนี่เป็นเมื่อคืนนี้นะครับ
ยังไงเขาก็ต้องหาทาง เล่นงานเรา แล้วหลังจากนี้เรามีขั้นตอนในการดำเนินการยังไงบ้างคะพี่ ก็ยังไม่ยังไม่ทราบต้องถามทนายครับว่าจะต้องทำยังไงต่อ
แล้วก็ ในส่วนที่เราจะแถลงชี้แจงในคดีที่เราบอก
เราจะดำเนินพวกเขาเราก็ทำตามขั้นตอนต่อไป
ก็ตั้งใจกะกะมามามาเคลียร์เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
สู้ทุกคดีครับเพราะเราไม่ได้ผิดอยู่แล้ว

เราก็ไม่ได้ผิดถ้าสืบกันจริงๆ
เขาไม่ได้เสียหายอะไรกับเราสักบาทหนึ่ง ขอคือซื้อซื้อคลินิก
เขาเขายังไม่ได้โอนให้เราเลยด้วยซ้ำแต่เขากลับเอา มาเล่นเป็นคดี

ใครจะยัดข้อหาอะไรก็ตาม
เราก็สู้เต็มที่ซึ่งเขาไม่ต้องรับผิดชอบเลยอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรสักบาทที่เขาต้องรับผิดชอบ

เราถูกหลอกให้แต่งงานไม่ใช่เขาเราหลอกเขา

แล้วก็เนี่ยฮะที่สารพิพากษาจำคุกเอาไว้เดี๋ยวมีรายละเอียดจากคำพิพากษาในชั้นศาลให้ฟัง ค่ะ
เจ้าของคลินิกเขาก็ออกมาชี้แจงอธิบายว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
เนี่ยนะครับเดี๋ยวท่านรอฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
ส่วนเรื่องผมนี่แหละเป็นฝ่ายถูกหลอกให้แต่งงานเนี่ย
อดีตเจ้าสาวเนี่ย ที่ชื่อดารินที่เป็นชาวบุรีรัมย์เนี่ยก็ให้ ข้อมูลกับนักข่าวนะบอกว่า
จะมาบอกว่าเขาหลอกแต่งงานเนี่ยไม่ได้
คือถ้าเขาหลอกในท็อปให้มาแต่งงานด้วยป่านนี้เขาก็ต้องเชิดสินสอดทองมั่นไปหมดแล้วสิ
ค่ะแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เขาต้องเอาสินสอดที่เป็นทองคำที่ในท็อปให้มาเนี่ยไปขายเพื่อใช้หนี้ออร์แกไนซ์
แล้วจะมาหาว่าเขาหลอกแต่งงานได้ยังไงเนี่ยอันนี้นะครับที่เขาให้ไว้เบื้องต้นนะนะ
เมื่อคืนก็ดูแล้วก็ยังมีสีหน้าเหมือนกับไม่กังวลนะยังคงยิ้มแย้มอยู่นะครับ
แถลงข่าวเสร็จอะไรเสร็จเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปไว้ที่สอนอดอนเมืองนะครับ
ทีนี้ค่ะเรามาย้อนดูเส้นทางการบินของเสียท็อปนะคะ
ตั้งแต่เรานำเสนอข่าวมาเราก็เล่าให้ฟังตั้งแต่แรกแล้วว่าเสียท็อปเดินทางบ่อย
ฮ่องกงขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แล้วก็กลับมาสิบเก้ากรกฎาคม
จากนั้นนะคะหนึ่งกันยายนสองพันห้า
เดินทางไปประเทศสิงคโปร์
แล้วก็เดินทางกลับมาไทยสามกันยายนสองพันห้า

แล้วก็เดินทางกลับจากประเทศญี่ปุ่น

เสียท็อปเดินทางออกไปนอกประเทศนะคะ

ซึ่งก็เป็นการเดินทางในช่วงเป็นข่าวแล้ว

ช่วยดูเรื่องของข้อกฎหมายให้หน่อย

หลังจากนั้นก็มีผู้เสียหายหลายคนออกมาแฉว่าถูกหลอกเหมือนกัน
ก็เป็นช่วงเวลาที่เนี่ยค่ะเสียท็อปไปอยู่ฮ่องกงพอดี
สุดท้ายก็กลับมา สิบเจ็ด ตุลาคมกลับมาเมืองไทยก็คือเมื่อวานนี้ตอนกลางคืน
แล้วก็ถูกตำรวจจับตามหมายจับค้างเก่าคดีเช็คเด้ง
ที่เรารู้เรื่องคดีล่าสุดก็คืออดีตเจ้าสาวที่ชื่อดารินเนี่ย
ไปกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจปอทบอกว่าเนี่ย
ขอให้ดูหน่อยว่าสิ่งที่ในท็อปได้โพสต์ลงในสังคมออนไลน์ต่างเข้าข่ายการหลอกลวงหรือไม่อย่างไร
ทำให้หลงเชื่อหรือไม่ว่าเขาเป็นคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน จนเขาไปแต่งงานด้วยเนี่ย
มีรายงานว่าปอทตรวจสอบแล้วก็คือมันก็ยัง ไม่พบข้อมูลความผิด
เกี่ยวกับเรื่องการโพสต์นะ เรื่อง อื่นเนี่ยต้องไปว่ากันตามคดีความถ้าเกิดจะมีคนร้อง ใช่ค่ะ จะเป็นความผิด
แต่เรื่องการโพสต์เนี่ย ใช่ตรงนี้ปอทบอกว่ามันยังไม่มีมูลตรงนั้น ผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
ก็อยู่ที่ว่าฝ่ายเจ้าสาวเขาจะไปแจ้งความอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ดังนั้นณตอนนี้ทางฝ่ายเจ้าสาวดารินเนี่ยค่ะเขาก็ยังไม่แจ้งความนะคะ
ทางครอบครัวของดารินเขาก็ไม่กล้าให้ข้อมูลอะไรแล้วเพราะเนี่ยเสียท็อปกลับมาเมื่อคืน
ท็อปพูดเลยว่าเดี๋ยวจะฟ้องกลับที่คนทำให้เขาเสียหายแบบนี้
ทางฝั่งครอบครัวของดารินเขาเลยบอกว่างั้นขอไม่พูดอะไร
กลัวโดนฟ้องกลับตอนนี้เลยกลายเป็นกลัวไง
เดี๋ยวเราจะมาย้อนให้ดูค่ะว่าทำไมเสียท็อปถึงโดนจับเมื่อคืนนี้นะคะ
อย่างที่บอกว่าเป็นคดีครั้งเก่าตามพรบเช็คนะคะ
ก็คือเสียท็อปจ่ายเช็คเด้ง
นี้ก็คือตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ
ท็อปไปตกลงซื้อขายเรื่องของสถาบันเสริมความงาม

แล้วเช็คเด้งเอาไปขึ้นเงินไม่ได้
ทีนี้ทางเจ้าของสถาบันเสริมความงามเขาก็เลยแจ้งความ
แต่ว่าเสียท็อปก็เหมือนกับไปเจรจาว่าเอาโฉนดที่ดิน
ที่ตีมูลค่าประมาณสองล้านบาท
ไปให้กับฝ่ายโจทย์ที่เขาเป็นผู้เสียหาย
แต่ฝ่ายโจทย์บอกว่าโฉนดที่ดินนี้จะโอนมาเป็นชื่อเขาเลยไม่ได้
เพราะที่ดินนี้ไม่ได้เป็นชื่อของเสียท็อปเป็นเจ้าของ
เป็นชื่อแม่ของเสียท็อปเป็นเจ้าของ
ดังนั้นที่ให้โฉนดมามันไม่มีความหมาย

ดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยเป็นคดีความก็ฟ้องในชั้นศาลก็สารชั้นต้นนะคะ
แต่ว่าสารชั้นต้นท่านนัดฟังคำพิพากษาเสียท็อปไม่ไป
สารท่านสามารถอ่านคำพิพากษารับหลังจำเลยได้
สารท่านก็เลยอ่านคำพิพากษาไปเลยนะคะ
ตอนนั้นสารพิพากษาจำคุกเสียท็อปหกเดือน
ท็อปไม่มาฟังแล้วก็เสียท็อปก็หายไปเลย
สารท่านให้เวลาในการยื่นอุทธรณ์ด้วยภายในสามสิบวัน

ใช่ค่ะดังนั้นไม่ไปฟังคำพิพากษาของศาล
ไม่ยื่นอุทธรณ์มันก็เลยเนี่ยมีหมายจับค้างเก่าอยู่ในคดีนี้

ษาจำคุกไปแล้วนะ ฮะหก เดือน คือ เปรียบไปก็เหมือนกับนักโทษหนีคดีเพราะว่า ถูกคำพิพากษาจำคุกอยู่อะ หกเดือน ไง หกเดือนถูกต้อง ค่ะ ใช่ ทีเนี้ยพอกลับมาเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไปควบคุมตัวแต่เสี่ยท็อปบอกว่าก็เขาให้โฉนดไปแล้วก็อ้างว่านึกว่าคดีจบแล้ว

ท็อปเขาบอกว่าเขาเข้าใจผิดนึกว่าเรื่องมันจบ
เจ้าของคลินิกบอกว่าโฉนดที่คุณเอามาเป็นค่าเสียหายที่ตกลงกันเนี่ย
เขาไปโอนไปอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นเพราะเป็นชื่อแม่ของเสียท็อป

ดังนั้นพอมาถึงณวันนี้ถามว่าอ้าวงั้นเดี๋ยวเสียท็อปอุทธรณ์แล้วกันก็ไม่ได้แล้ว
เกินกำหนดอุทธรณ์สามสิบวันไปแล้ว
แล้วถ้าอย่างนี้เสียท็อปเดี๋ยวชดใช้หนี้ให้กับฝ่ายโจทย์ก็แล้วกัน
เรื่องจะได้จบจบไม่ได้นะคะ
สารท่านบอกว่าเรื่องนี้จะถอนฟ้องไม่ได้ด้วยนะคะ
ดังนั้นตอนนี้เสียท็อปก็เลยต้องถูกควบคุมตัวไปเรือนจำค่ะ
หลังจากเสียท็อปถูกควบคุมตัวไว้ที่สอนอดอนเมืองเมื่อคืน
จนถึงเก้าโมงเช้าวันนี้
เจ้าหน้าที่นำตัวไปสารแขวงพระนครเหนือไปฟังคำพิพากษาคดีเช็คเด้งอีกรอบหนึ่งนะคะ
หลังจากครั้งก่อนที่สารอ่านคำพิพากษารับหลังจำเลยไป
ดังนั้นพอนำตัวมาได้สารต้องอ่านคำพิพากษาให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
ก็เป็นคดีที่นางสาวสุภาพรอำภาพันกิจแจ้งความเอาไว้ที่สนบางซื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ครับ
ระหว่างคุมตัวไปศาลเสียท็อปก็ยังดูสบายใจนะคะ
บอกว่าไม่กังวลเดี๋ยวเคลียร์ได้เดี๋ยวยื่นประกันตัวเอาก็ได้
ตอนนั้นก็ไม่รู้นะว่าเขารู้หรือยังว่าว่าคดีนี้ของเขาเนี่ยคือสารมีคำพิพากษารับหลังเข้าไปแล้ว
ใช่ค่ะเขายิ้มแย้มเขาชูสองนิ้วให้นักข่าวด้วยนะคะเสียท็อป
ทีนี้ค่ะพอเสียท็อปเข้าห้องพิจารณาคดีนะคะ
ทนายความของเสียท็อปก็คือนายสุรพลสินทุนาวา
นำหลักทรัพย์สามแสนบาทเตรียมยื่นประกันตัว
ระหว่างการพิจารณาคดีทางทนายความของเสียท็อปก็พยายามไกล่เกลี่ย
กับทนายความของฝ่ายโจทย์ก็คือของนางสาวสุภาพรนะคะ
ซึ่งเขาไปฟังผลคำพิพากษาแทนนางสาวสุภาพร
ข้อสรุปว่างั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเสียท็อปจ่ายเงินให้หนึ่งล้านบาท
ซึ่งทางฝ่ายโจทย์ก็คือฝ่ายนางสาวสุภาพรที่ส่งทนายความไปค่ะ
เขายอมรับเงื่อนไขแล้วก็บอกว่าพร้อมจะถอนฟ้อง
แล้วเดี๋ยวจะเอาโฉนดที่ดินที่เป็นชื่อแม่ของเสียท็อป
ที่ให้ไว้ตั้งแต่นู้นตั้งแต่แรกที่เป็นคดีความ
โฉนดคืนให้เสียท็อปจ่ายมาล้านหนึ่ง
พร้อมจบเรื่องพร้อมถอนฟ้อง
แต่คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปคดีนี้สิ้นสุดลงไปแล้วอะค่ะ

ท็อปก็เลยถูกนำตัวส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
หกเดือนค่ะก็เป็นไปตามคำพิพากษาเดิมค่ะ จำคุกหนึ่งปี รับสารภาพแล้วลดกึ่งหนึ่ง เหลือหกเดือน แต่ปัญหาคือว่า
คุณท็อปเนี่ยไม่ได้มาฟังคำพิพากษาเพราะอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ไม่มีการยื่นอุทธรณ์ ภายใน สิบสี่ ธันวา สองห้าห้าเก้า คดีมันก็เลยขาดอุทธรณ์ศาลให้มาฟังคำพิพากษาที่ได้ตัดสินไปแล้ว
ก็คือจำคุกหกเดือน
คดีถึงที่สุดแล้วครับ อุทธรณ์ฎีกาอะไรไม่ได้แล้ว
นี่คือก็ต้องจำคุกหกเดือน ถูกต้อง

อืมทีนี้ลำดับเหตุการณ์ให้ดูเป็นภาพกราฟิกเลยนะคะ

ตามหน้าจอแบบนี้คดีเกี่ยวกับความผิดฐานพรบเช็คเนี่ยนะคะ
เริ่มต้นจากนางสาวสุภาพร
ไปแจ้งความกับตำรวจสนบางซื่อ

เพราะว่าถูกเสียท็อปจ่ายเช็คเด้ง
ไม่ยอมชำระเงินค่าซื้อขายคลินิกเสริมความงามย่านสาธรณ์

ใช่ค่ะแล้วก็ต่อรองต่อรองกันด้วยนะคะ
ลดราคาลงมาเสียท็อปก็จ่ายเป็นเช็ค
แล้วพอจ่ายเช็คปุ๊บเช็คเด้งก็เลยฟ้อง
ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระหว่างการสืบพยาน
ท็อปอ้างว่าจะมอบโฉนดที่ดิน
เป็นที่ดินในคลองสี่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
เนื้อที่ประมาณเก้าสิบแปดตารางวา
เดี๋ยวเอาโฉนดให้เลยให้กับฝ่ายโจทย์เลยนางสาวสุภาพร
แล้วก็อ้างว่าโฉนดนี้ตีราคาราคาประเมินของที่ดินตรงนี้
คือสองล้านบาทครับนางสาวสุภาพร
ก็นำโฉนดที่ดินนี้มานะคะแล้วก็จะเอาไปโอนเปลี่ยนชื่อ
เพื่อที่จะเป็นการชดใช้หนี้อะนะแต่มันโอนไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าโฉนดที่ดินนี้เป็นชื่อของแม่เสียท็อป
ไม่ใช่ชื่อเสียท็อปก็โอนกันไม่ได้ก็มาใช้หนี้กันไม่ได้
ท็อปก็บ่ายเบี่ยงจะจ่ายเงินก็ไม่ยอมจ่าย
ผลัดวันประกันพรุ่งมาตลอดจนสิบสี่พฤศจิกายนสองพัน
สารชั้นต้นนัดฟังคำพิพากษา
ท็อปไม่มานะคะไม่มาศาล
อ้างว่าติดภารกิจอยู่ต่างประเทศ
ท็อปให้ทนายความไปฟังคำพิพากษาแทน
วันนั้นสารพิพากษาจำคุกหนึ่งปี
และให้ชำระค่าเสียหายให้กับนางสาวสุภาพรฝ่ายโจทย์
เสียท็อปรับสารภาพ
สารท่านจึงลดโทษให้เหลือจำคุกหกเดือน
แล้วก็ให้เวลาเสียท็อปสามสิบวันในการยื่นอุทธรณ์
ดังนั้นก็เท่ากับว่าเสียท็อปมีเวลาในการยื่นอุทธรณ์
แต่มาถึงตอนนี้แล้วอะค่ะจะไปอุทธรณ์จะไปดีกา
อะไรมันไม่ทันแล้วมันถือว่าจบไปแล้ว
เพราะไม่อุทธรณ์ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ

ทางทนายความบอกว่าเสียท็อปน่าจะเข้าใจผิด
คิดว่าคดีเคลียร์จบหมดแล้ว
ดังนั้น สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือเมื่อวานนี้
พอเสียท็อปกลับมาเมืองไทย

ระบบไมโอเมทริกแจ้งเตือนเลย
สตมนำกำลังจับกลุ่มเลย
ก็คือคดีนี้แหละค่ะคดีค้างเก่าอันนี้

มาฟังคำพิพากษาเดิมนะคะ

ถอนฟ้องกันก็ไม่ได้แล้วนะคะ
ดังนั้นถือว่าคดีนี้สิ้นสุดไปแล้ว
ดังนั้นถือว่าณตอนนี้เสียท็อปก็ต้องอยู่ในคุกหกเดือนไปค่ะ
เมื่อเสียท็อปนำตัวไป
ฝักขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพตั้งแต่ห้าโมงเย็นที่ผ่านมา

แม้ว่าเสียท็อปบอกว่าเดี๋ยวจะแถลงข่าว

ถึงจะออกมาแล้วก็แถลงข่าวได้นะคะ
แต่เสียท็อปบอกผ่านทางทนายความมาแบบนี้ค่ะว่า

ก็เลยกลัวว่าถ้าถูกขังอยู่ในเรือนจำ
เนี่ยหนึ่งเลยโรคเบาหวานจะกำเริบแล้วเขาจะอาการหนักหรือเปล่า
สองเขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้เขามีธุรกิจ เป็นพันล้านนะ
เป็นธุรกิจที่ดำเนินการกับต่างประเทศ
แล้วเขาต้องมาติดคุกหกเดือนแบบนี้
มันจะทำให้เขาขาดรายได้ค่ะ
แกก็มีโรคเบาหวานขึ้นสามร้อยกว่า นะ
ก็ไม่ค่อยสบายเขากังวลเรื่องเงินที่เขาจะได้แล้วยังไม่ได้
แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนทำอยู่คนเดียว
ฉะนั้นถ้าเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้

ในที่เขาเขาเล่าให้ผมฟังนะเล่าให้ฟัง

แล้วเขาจะได้เงินเออแล้วเขาจะได้แล้วจะสำเร็จแล้วแต่ไม่ได้

อืมอ่าทีนี้มาฟังทางฝั่งผู้ฟ้องเขาหน่อยนะฮะ
ว่าตกลง ไปยังไงมายังไงกันเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ
นางสาวสุภาพรนะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้สอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีนะครับ
ก็ได้ให้ตัวแทนมาให้ข้อมูลบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยคือตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนี่ยนะฮะ
ท็อปนะครับได้ติดต่อมาขอซื้อคลินิกเสริมความงาม
แต่ในท็อปก็ผลัดนัดในการจ่ายเงินค่าซื้อกิจการ
ซึ่งตอนนั้นคำพูดของในท็อปมีความน่าเชื่อถือมาก
พูดจาหวานล้อมต่างจนนางสาวสุภาพรเชื่อแล้วก็ยอมให้ผลัด
ก็ผลัดมาเรื่อยนะครับต่อมาเสียท็อปจ่ายเช็คมาให้ก่อน
ในราคาสี่ล้านห้าคือยังขายแปดล้านห้านะ ค่ะ
แต่จ่ายมาให้ก่อนสี่ล้านห้า เหมือนกับเป็นงวดแรก
นางสาวสุภาพรเจ้าของคลินิกเขาก็เอาเช็คไปขึ้นเงินที่ธนาคาร
แต่ปรากฏว่าเช็คเด้งฮะ ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงิน
คือไม่มีเงินในบัญชีอะนะ หลังจากนั้นเสียท็อประหว่างเนี้ยที่ว่าไม่จ่ายเงินสักที
จ่ายเงินแล้วเช็คเด้งอะ ทางนางสาวสุภาพรในฐานะเจ้าของคลินิก
เขาบอกว่าเขาเสียหายเพราะระหว่างนี้ในท็อปเอาชื่อคลินิกของเขา
หลอกลวงคนอื่นในทางเสียหายว่าเป็นเจ้าของคลินิกหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไป
ทำให้คลินิกของเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงทั้งที่มันยังอยู่ในมือเขาอยู่
นางสาวสุภาพรก็เลยต้องดำเนินคดีเพราะว่าไม่จ่ายเงินสักทีนึง
คลินิกเขาก็เสื่อมเสียชื่อเสียงถูกเอาคลินิกไปแอบอ้างใช้
ก็ดำเนินคดีไปสารก็นัดฟังคำพิพากษานะครับ
แต่ถึงวันฟังคำพิพากษาเนี่ยในท็อปไม่มาฟังคำพิพากษาของศาลแขวงพระนครเหนือ
ก็เลยถูกออกหมายจับเมื่อสิบสี่พฤศจิกายนสองพัน
แล้วก็มีคำพิพากษามาด้วยนะครับอย่างที่เล่าให้ฟัง
นางสาวสุภาพรบอกว่า ตอนนั้นก็ต้องการนะที่จะ ได้เงิน
ก็เลยยอมให้เสียท็อปเนี่ยผ่อนจ่ายเป็นงวด
งวดแรกคือสี่ล้านห้าแสนบาท เสียท็อปพอเช็คเด้ง
ก็เลยเอาโฉนดที่ดินมาให้แทน บอกว่าโฉนดที่ดินนี้เนี่ย ค่ะ
มีมูลค่าประมาณ สองถึงสาม ล้าน นะ ส่วนเงินที่เหลือเดี๋ยวทยอยชำระให้
เอาโฉนดไปก่อนเพราะเช็คมันเด้ง สุดท้ายแล้วเสียท็อปก็เงียบหายไปอีก
โฉนดมาใบหนึ่ง เสียท็อปเงียบหายไปถามไปบอกอยู่ต่างประเทศมั่งอะไรมั่ง
จนเอาเช็คเนี่ย ราคา ไปเช็คราคาซื้อขายที่ดิน ตามโฉนดที่ได้มา
ปรากฏว่าทางที่ดินเขาบอกว่าไอ้โฉนดใบเนี้ยที่ดินแปลงเนี้ย
มันไม่ถึงสองล้านบาทเลย แต่ตอนเอามาให้เนี่ยบอกว่าโอ้โหเนี่ยสอง สามล้าน ค่ะ สองสาม ล้าน
เอาไปแทนเช็คงวดแรกสี่ล้านห้าเอาโฉนดสองสามล้านไปก่อนแล้วกัน
ไปเช็คที่ที่ดินเขาบอกอันนี้ไม่ถึงสองล้าน
เนี่ยฮะ เป็นเป็นเงินงวดแรก มีการเจรจาขอให้
ต่อให้มีราคาอะไรจริงตามที่ได้อ้างอิงกันไว้
การโอนการอะไรการเปลี่ยนชื่อมันก็ไม่ได้
นะครับ เพราะว่าตัวเองก็หายไปเลย ตามที่ผู้เสียหายเขาบอกนะครับ ใช่ค่ะ
ล่าสุดครับ เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะฮะ
ที่เขาก็เปิดเผยเรื่องราวของนายท็อปมาตลอด
แต่ว่าในท็อปเขาก็ปฏิเสธของเขาอยู่นะ ว่าเรื่องราวมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง
เขารอจะแถลงอยู่ซึ่งวันนี้คงต้องรอให้พ้นจากเรือนจำมาก่อนแล้ว
อีกหกเดือนนะครับ เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้โพสต์ภาพผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
เป็นหญิงสาวสวยเลยล่ะนะครับแล้วก็ภาพของ
ท็อปหรือเสียท็อปที่ถ่ายกับรถแท็กซี่นี่
มีข้อความระบุว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อชมพู่
เป็นคนที่คอย เลี้ยงดูเสียท็อป
ถ้ายังไงขอให้หญิงคนนี้
มาจ่ายค่าแรงของเด็กที่ที่ทำงานด้วย
แท็กซี่นี่เหมือนอยู่ที่ฮ่องกงนะ นี่นะ ค่ะ
ชาวเน็ตเขาก็มาแสดงความเห็นนะครับตั้งข้อสังเกตว่าเออรูปนี้มันน่าจะ
อยู่ด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าถ่ายคนละครั้ง ชุดที่เสียท็อป
ใส่ก็เป็นชุดเดียวกับที่มาที่ดอนเมืองเมื่อคืนแล้วก็ถูกจับ
คาดว่าหญิงสาวคนนี้คงจะมาส่งเสียท็อปขึ้นเครื่องบินจากฮ่องกง
กลับไทยนะครับแล้วก็ได้โพสต์ภาพเอกสาร
การเดินบัญชีธนาคารนะ
เป็นของแบงค์แห่งหนึ่งเปิดที่มาของเงินนับสิบล้านในบัญชีของเสียท็อป
โดยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้บอกว่า
เป็นการหลอกให้เหยื่อหลงเชื่อมาร่วมลงทุนด้วย
เพราะเอกสารเรื่องเงินในธนาคารในฮ่องกงเรื่องซื้อขายโรงแรมแห่งหนึ่ง
ตรงนี้เอาไปให้เหยื่อดูแล้วก็จะทยอยโอนให้
พอเหยื่อแจ้งความเอาผิดก็ทยอยคืนให้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ยังถูกเชิดไปอีกห้าแสนบาท
อันนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาอ้างอิงมานะ
ที่เขาบอกว่าเขาเปิดเผยเรื่องออกมา
แล้วก็มีคลิปที่เสียท็อป ไปเที่ยวดิสนีแลนด์อย่างมีความสุข
โดยระบุว่าเป็นคลิปที่ทำลงเพจตามติดชีวิตเสียท็อป
คาดว่าเป็นคลิปที่ถ่ายก่อนจะกลับไทย

ติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะพาไปไหนบ้าง
ช่วงนี้มาเที่ยวฮ่องกงทุกอย่างถูกหมด
ทั้งค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักค่ากินค่าเที่ยว
มาจังหวะเวลาที่เขามีพาเลทพอดี
คนน้อยด้วยครับไม่ต้องต่อ
คิวกันเยอะ

นี่เพจตามติดชีวิตเสียท็อป

เห็นแล้วอยากไปเที่ยวดิสนีแลนด์ฮ่องกงไหมคุณเขมสอน

ก็เป็นชุดก็น่าจะคล้ายกับที่กลับมาที่เมืองไทยเมื่อคืนนะ

มีการให้ข้อมูลนะครับ ที่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้บอกว่า
ทางเสียท็อปก็มีการโพสต์ชวนให้ผู้เสียหายคนหนึ่งไปขึ้นเช็คที่ธนาคารในกัมพูชาเป็นเงินหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญ
แต่ว่ากลับไปขอเงินเข้าไปฮ่องกงผ่านน้องที่รู้จักได้เงินไปแสนห้าหมื่นบาท
บอกว่าจะเอาไปเคลียร์เงินที่ฮ่องกงส่วนตัวเงินที่นำมาขายเนี่ยอ้างว่าเป็นตัวเงินจากอินโดนีเซีย
ซื้อต่อตั๋วเงินนี้มาจากนักธุรกิจอินโดให้หาเจ้าของกิจการในไทยที่จะเอาเงินมาซื้อต่ออีกทีนึงอะไรเงี้ยคือมันก็จะเงินต่อเงินเงินต่อเงิน
คาซิโนนี่ก็มี จะขายต่ออยู่ฝั่งกัมพูชาก็ไปทำสัญญาจะซื้อ แล้วก็เอามาชวนนักลงทุนที่ไทยว่าจะลงทุนให้
ให้นักธุรกิจส่งแผนธุรกิจไปแล้วก็ชวนให้นักธุรกิจมาช่วยกันรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการไปฮ่องกงเพื่อจะไปโอนเงินที่จะมาลงทุนในคาสิโน
ขยายผลได้เพิ่มเติมค่อนข้างเยอะ

ก็มีผู้เสียหายเขาก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่ม

ชวนให้ไปทำงานในบริษัท
เขาก็ตกลงไปทำงานด้วย

ของในท็อปเป็นกรรมการบริษัทเลย

และครอบครัวแฟนของเสียท็อปค่ะ

ผลัดวันประกันพรุ่งไม่ยอมจ่ายเงินเดือน

แปะหน้าออฟฟิศก็ยังไม่ได้เงิน

ติดต่อไม่ได้ทั้งเสียท็อปทั้งแฟน

แฟนที่เลี้ยงดูเสียท็อปอยู่ในตอนนี้

จ่ายค่ากินค่าอยู่กินหรูที่ฮ่องกง
จ่ายค่าแรงพนักงานที่เขาทำงานให้ดีกว่าไหม
หมายจากแรงงานไปแปะที่หน้าออฟฟิศแล้วออฟฟิศโดนไล่ที่ให้ย้ายออก
ไปแล้วเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าที่เขา แต่มีเงินไปกินหรูอยู่สบายแบบ
สร้างภาพ เรื่องนี้นะคะ เราให้คุณจิรา
ยุทธ์บุญชูนักข่าวของเราไปคุยกับหนึ่ง
ในพนักงานที่ไม่ได้รับค่าจ้างแล้วก็

จัดให้เขาโพสต์เอาไว้เลยครับเราได้ไปคุยกับนางสาวนุ้ย
นามสมมุตินะคะเขาเล่าให้ฟังว่า
รู้จักกับเสียท็อปเมื่อสิบปีก่อนค่ะรู้จักจากไหนรู้ไหมรู้จักผ่าน
เกมออนไลน์เกมหนึ่ง แต่ไม่ได้สนิทมากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าพอ ครับ
เขาเลิกเล่นเกมก็ไม่ได้คุยกัน แล้วกลับมา
เจอเสียท็อปอีกครั้งตอนนั้นเสียท็อปบอกเขาว่าทำงาน
เป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจให้กับนางสาวยิ่งลักษณ์
ชินวัฒน์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่ตอนนั้น แล้วก็บอกอีกว่า
เนี่ยมีธุรกิจเหมืองแร่ทองคำอยู่ที่ลาวนะ นางสาว
นุ้ยนามสมมุติคนนี้บอกว่า ฟังดูก็ก็น่าเชื่อถือดีอะ จนยี่สิบกรกฎาคม
ที่ผ่านมาเสียท็อปติดต่อไปหาแล้วก็บอกว่ากำลังหาทีมงาน
จะก่อตั้งบริษัท เป็นธุรกิจเกี่ยวกับบริหารงานอสังหา
ริมทรัพย์เขาก็ยื่นข้อเสนอเลยยื่นเงินเดือนแบบข้อเสนอเงิน
เดือนสูงกว่าที่เธอทำอยู่ปัจจุบันแล้วก็ยี่สิบสองกรกฎาคม
เสียท็อปบอกว่ามาเลยมาประชุมหารือกันอยากได้ทีมงาน
เพิ่มจริงจริง นางสาวนุ้ยคนนี้ก็เลยติดต่อคนรู้จักคนที่เคยทำงาน
ด้วยมากันเป็นทีมเลยนะคะเก้าคนตั้งใจ
จะมาทำงานให้เสียท็อปยี่สิบห้ากรกฎาคมก็เลยคุยตกลงราย
ละเอียดในเนื้องานตกลงเรื่องของเงินเดือนแล้วตกลงกันว่า
เดี๋ยวจะจ่ายเงินเดือนให้พนักงานทุกวันที่สามสิบ ครับ
พอตกลงกันได้หกสิงหาคมเขาก็ไปจดทะเบียนบริษัทกันภายใต้
ชื่อบริษัทแฮปปี้บางกอกกรุ๊ปจำกัด แต่ในรายชื่อของคณะกรรมการ
บริษัทไม่มีชื่อของเสียท็อปเลยค่ะแต่มีชื่อของผู้หญิงคนนึงชื่อเล่นชมพู่เป็น
ผู้บริหารแล้วก็มีพ่อมีพี่สาวของผู้หญิงคนนี้เป็นกรรมการบริษัทด้วย
เธอก็เลยบอกว่าตอนแรกไม่ได้สงสัยอะไรคิดว่าเสียท็อปก็คงอยาก
เปิดบริษัทให้กับแฟนสาวและครอบครัว
แฟนสาวละมั้งทีนี้พอจดทะเบียนบริษัทเสร็จก็เริ่มทำงาน
พอสิ้นเดือนปุ๊บสามสิบสิงหาคมพนักงานก็ต้องรอเงินเดือนนะคะแต่บริษัทบอกว่าขอ
เลื่อนได้ไหม เดี๋ยวจ่ายเงินเดือนให้สองกันยายน ให้เหตุ
ผลว่าเดี๋ยวกว่าจะออกเงินเดือนให้กับพนักงาน
เนี่ยมันต้องทำหลายขั้นตอนพนักงานเขาก็
เลยบอกว่าก็ต้องใช้เงินนะคนก็ต้องทำมาหากินก็
อยากได้เงินอะก็เลยไปคุยไปคุยกับเสียท็อปไปคุยกับ
แฟนสาวของเสียท็อปซึ่งก็คือชมพู่เขาก็เลยบอกว่าโอ
งั้นไม่ใช่วันที่สองแล้วเดี๋ยวจ่ายให้สามสิบเอ็ด สามสิบ
จ่ายไม่ทันเดี๋ยวสามสิบเอ็ดจ่ายให้ปรากฏว่าเขาก็ทำงานกันต่อ
บริษัทก็บอกว่าก็ยังไม่มีเงินจ่ายอีกอะเดือนถัดไปก็เลื่อนไปอีก เลื่อนไปอีก อ๋อเหรอ
เป็นวันที่สามคือเลื่อนไปเรื่อยอะค่ะเธอเลยบอกว่าโอ้โห เธอก็พยายามติดต่อเสียท็อป พยายาม
ติดต่อผู้หญิงที่ชื่อชมพู่ที่เป็นแฟนเสียท็อปติดต่อไม่ได้
ก็ได้แต่อ้างว่าก็ต้องรอก็ต้องรอ
แต่ทางพนักงานเขาบอกว่าเขารอไม่ไหวแล้วอะ
รอจนมีข่าวว่าเสียท็อปไปหลอกผู้หญิงแต่งงานที่บุรีรำ
เนี่ยค่ะสามตุลาคมอะสามตุลาคมนี้ล่าสุดนี้เองนะ
บริษัทก็บอกกับพนักงานว่าขอเลื่อนการจ่ายเงินเดือนเป็นสิบตุลาคมได้ไหม
พนักงานบอกว่าทำอะไรไม่ได้จริงก็ได้แต่รอ
ระหว่างรอก็มีข่าวเสียหายของเสียท็อปออกมาเรื่อย
พนักงานบอกแล้วจะทำยังไงอะก็เลยพยายามติดต่อไปที่เสียท็อป
พยายามติดต่อไปที่ผู้หญิงที่ชื่อว่าชมพู่
แต่ทั้งคู่บอกกับพนักงานว่าอย่าทำตัวมีปัญหานะ
ไม่งั้นคนที่ไม่มีปัญหาจะไม่ได้เงินเดือนไปด้วย
ถ้าใครคนใดคนหนึ่งมีปัญหาเดี๋ยวจะอดเงินเดือนกันไปทั้งหมดนี่
ก็รอจนสิบตุลาคมอะค่ะก็ยังไม่ได้เงินเดือนนะคะ
สุดท้ายตัวเธอกับคนในกลุ่มที่ไปร่วมทำงานให้กับบริษัทนี้ก็ไปร้องเรียน
ที่กระทรวงแรงงานนะก็เลยมีหนังสือแจ้งออกมาก็ไปเจรจากัน
ตุลาคมเขานัดจะเจรจากันแล้วก็หมายจากกระทรวงแรงงานก็ไปแปะอยู่หน้าออฟฟิศแล้วตอนนี้
เงินก็ไม่ได้ก็ต้องรอเจรจากันนะคะตอนนี้
อันนี้ก็เป็นรูปที่ทางผู้เสียหายเขาบอกว่าเนี่ยเคยประชงประชุมทำงาน
แล้วก็เขาก็ให้ข้อมูล กับคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราเป็นคำที่เขา อ้างอิงออกมานะ
ใช่ค่ะคือทีมข่าวของเราก็พยายามจะติดต่อผู้หญิงที่ชื่อชมพู่อะนะคะที่บอกว่าเปิดบริษัทนี้แล้วก็เป็นแฟนเสียท็อปอะนะ
ก็ติดต่อไปทางไลน์โทรไปก็ไม่รับสายไลน์อ่านไปก็ไม่ตอบก็เลยยังไม่มีคำชี้แจงจากคนที่ชื่อชมพู่นะคะเนี่ยเราคุยไปจริงๆเราถามไป

ตอนนี้มันมันเหมือนถูกลอยแพถึงแม้เขาจะยืนยันว่าเขาจะไม่ใช่ว่าจะไม่จ่ายไม่ใช่ว่าจะเลิกจ้างแต่สิ่งที่เขาทำมันใช่ เนาะแล้วก็ ฝากถึงแบบสิ่งที่เขาแสดงด้วย คือเรา เราเห็นแล้วมันมันเรารู้สึกว่าเขาใจร้ายอะ
ที่เขาไปเที่ยว
ยวแล้วโพสต์โพสต์แบบมีความสุขอะในขณะที่พวกเราทุกคนเก้าชีวิตเนี่ย มันมีมันมีความทุกข์อะ
ตกงานอย่างอย่างพวกพี่อย่างเงี้ย
คือทาง เสียท็อปเนี่ยเขาก็ยังยืนยันว่าเดี๋ยวยังไงเขาจะแถลงข่าวแต่ตอนนี้คือต้องรอพ้นจากเรือนจำในคดีเช็คเด้งหกเดือนคดีนี้นะ
แต่ว่าทางหญิงสาวที่ชื่อชมพู่ก็อย่างที่เราบอกเมื่อสักครู่
เราก็พยายามติดต่อทั้งทางโทรศัพท์กับทางไลน์นะครับ
แต่ว่าเธอก็ไม่ได้ตอบกลับ

จะได้เข้าใจกันว่าเออตกลงแล้วความจริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่